ดูเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งงงมาก
คุณผู้ชมแต่ว่าต้องเอาชีวิตรอดแทบไม่ทันเลย
ขับรถเก่งไปทำงานจู่ถูกกระบะ
ขับตามหลังมาเอาปืนไล่ยิงปั้งปั้ง
เธอก็งงว่าจะมาตามไล่ยิงเธอทำไม

เสร็จเนี่ยถ้าเกิดนับจากเสียงปั้งปั้งปั้งออกมาทีละนัดเนี่ย

ถ้าเป็นปืนก็ต้องห้านัดแหละคุณผู้ชมนะฮะ
ลักษณะมันคล้ายกับการถูกยิงใส่ครับ

ใครขับตามรถกระบะสีขาวเสริมตู้ทึบบนยูเทิร์นหน้าไฮเทค

พร้อมกับภาพร่องรอยที่รถคุณผู้ชมดูสิฮะ

บริเวณสปอยเลอร์หลังมีลักษณะถูกยิงแล้วก็มีหัวตะกัวติดอยู่ด้วย
เข้าไปเนี่ยฮะ นะฮะผู้สื่อข่าวก็ติดต่อไปยังผู้ใช้ เฟซบุ๊ค คนดังกล่าว
ชื่อว่านางสาวกันนิชานวลคล้ายอายุยี่สิบแปดปีท่านนี้นะฮะ
ก็เป็นชาวอายุทยาชาวตำบลบ้านลี่อำเภอบางประหัน

ทำงานในนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคบางปะอินนี่แหละที่เธอทำงานอยู่

บอกว่าเช้าของวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมคุณผู้ชมนะฮะ
เธอก็กำลังขับรถเก๋งไปทำงานตามปกติบนถนนที่เธอใช้ทุกวันตอนเจ็ดโมงสี่สิบ
นะฮะก็ขับโตโยต้ายาริสสีขาวจากบ้านบนถนนสายเอเชียพอไปถึงที่บริเวณสะพานกลับรถ
ช่วงหลักกิโลเมตรที่เจ็ดตำบลบ้านว้า บ้านว้าอำเภอบางปะอินนะฮะ
ตนเองก็ขับรถต่อแถวเหมือนปกติกลับรถกันไปคุณผู้ชมก็เห็นมีกระบะคันหน้าและรถของเธอแล้วก็มีข้างหลังตามมานะฮะ
สักพักมีเสียงดังขึ้นปั้ง ตอนแรกยังไม่ทันคิดอะไร
นึกว่าเอ๊ะรถใครไปโดนอะไรตกใส่หรืออะไรยังไงหรือเปล่า
สักพักหนึ่งอ้าวปั้งมาอีกแล้ว โอ้โห
คือตอนแรกเธอบอกว่าคิดว่าของในรถเธอตก
ยังไม่ได้อะไรเลยก็เลยยังขับต่อไป
แต่ทีนี้โอ้โหมาดังปั้งอีกสองครั้ง

แล้วเธอก็เห็นอะไรเนี่ยเป็นรถกระบะสีขาวใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นตู้ทึบเหมือนขนของอะนะ

แซงก็ไม่แซงจะจี้ก็จี้มาตลอดเวลาแบบนี้ฮะ

ปั้งปั้งปั้งทีละนัดรวมเป็นห้าครั้งด้วยกันนะ
มั่นใจว่าโอ้โหรถเราโดนไล่ยิงแน่
จังหวะนั้นเปิดไฟฉุกเฉินแล้วไม่ไหวแล้ว
อยากจะแซงคันหน้าเพื่อหนีแล้ว
ก็มีเสียงดังตามหลังมาอีกก็ตกใจมากครับ
ไม่รู้ว่าทำไมต้องมายิงอะไรกันแบบนี้นะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยนะสิ้นเสียงสุดท้ายที่โดนยิงนะ

พยายามเปิดไฟฉุกเฉินขอทางเลยเพื่อขอแทรกขอหนีเลยครับ

ขับรถเข้าไปในบริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่
พอจอดปุ๊บลงไปดูโอ้มันเจอจริงคุณผู้ชม
มีจุดหนึ่งที่พบว่ามีหัวกระสุนคาอยู่ที่สปอยเลอร์ด้านหลังของรถพอดีครับ
แล้วก็บอกว่าเธอสังเกตเห็นว่าในกระบะคันนั้นที่ขับตามมาเนี่ยรถกระจกลงมาด้วย
มีผู้ชายผมสั้นเป็นคนขับผิวดำแดงใส่แว่นดำ
แล้วก็มีปืนอยู่มีปลายกระบอกปืนโผล่ออกมาด้วย
มีควันลอยออกมาจากในรถเขาด้วยตกใจยิ่งกว่าเดิมอีก
แสดงว่าเขายิงจริงนะฮะแล้วก็รีบหนีเอาชีวิตรอดเข้าไป
ตนเองก็จำยี่ห้อรถกับทะเบียนรถคันนั้นไม่ได้นะฮะ
หลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรบางปะอิน
ตำรวจก็บอกว่ารอยกับหัวกระสุนที่ติดอยู่น่าจะมาจากปืนไทยประดิษฐ์
เดี๋ยวจะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดแล้วก็หารถคันที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอ้โหนี่เธอช็อกเลยนะเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่เธอต้องมาทำงานเป็นประจำไง
แล้วเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้เธอก็ไม่รู้ว่าชีวิตเธอหลังจากนี้จะปลอดภัยไหม
อาจจะมีการไปปาดหน้าหรือว่าแบบไม่ให้แซงหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
คิดดูสิคือลูกตะกัวติดอยู่คาสปอยเลอร์หลังแบบนี้เลยนะคะ